ฟุตบอลนะครับก็แน่นอนทีมชาติไทยครับต้องเตรียมการอย่างต่อเนื่องทั้งชุดใหญ่
แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับไปดูชุดใหญ่กันหน่อยครับ
โนโพลกิ้งเนี่ยก็มาถึงก็รับงานต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วก็บรรยากาศในการฝึกซ้อมเนี่ย เดินทางไปถึงที่ศรีสะเกษแล้วนะครับ
ฟิตเน็ตนะครับก็ได้ให้นักเตะเข้ายิมเล่นเวทก่อนออกไปซ้อมแท็กติก
ที่จะใช้ในเกมอุ่นเครื่องกับเติร์กเมนิสถานซ้อมสองชั่วโมงครับ
ไอศักดิ์ไกรสอนกองหน้าของท่าเรือก็พูดว่าข้อดีสำหรับคนต่างจังหวัดที่จะได้ชมเกมนี้นะครับ
แน่นอนมันเป็นเกมที่ถือว่าเป็น เกมชุดใหญ่ที่มีโอกาสจะมาทัวร์ต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาแข่งที่ศรีสะเกษด้วยแล้วก็พูดถึงนะครับว่า เกมอุ่นเครื่องที่เล่นแบบปิดแล้วชนะบาเรนมา สามหนึ่ง เนี่ยก็ทำให้เพิ่มความมั่นใจด้วยครับ
ได้ซ้อมมาประมาณสิบวันแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนกำลังทุกคนก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็เมื่อวานได้ได้อุ่นเครื่องกับบาเลนด้วยครับ
ได้เข้ามาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศในการแข่งขันด้วยครับ
เกมอุ่นเครื่องแบบปิดซึ่งไทยชนะบาเรนไป สามหนึ่ง ก็แน่นอนครับ
ไม่มีการเรียกเพิ่มนะครับเพราะว่าที่เหลืออยู่ก็ยี่สิบเก้าคน
ยังไงต้องตัดให้เหลือยี่สิบสามอยู่แล้วแล้วก็ยังขาดผู้เล่นจากบุรีรำเชียงราย
แล้วก็ชนบุรีที่แข่งขันในศึกหลีกครับรอบรองชนะเลิศ
สรุปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวชมบุรีก็ตามมาสมทบเพราะว่าเมื่อวานก็ตกรอบไปนะครับ
ยังเหลือบุรีรำแล้วก็บุรีรำอีกทีมเดียวที่อยู่เส้นทาง
ส่วนเชียงรายก็จะมีสมทบเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ
โน่ก็บอกว่ายังไม่เรียกใครแทนในชุดนี้นะครับแล้วก็จะอุ่นเครื่องนะครับ
พอครบสองนัดเสร็จก็เดินทางไปที่อุสเบกิสถานเดือนหน้านะครับ
โปรแกรมเนี่ยเน้นย้ำกันหน่อยครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ทีมไทยเจอกับเติร์กเมนิสถานที่ศรีสะเกษนะครับอย่างวันศุกร์นี้นะครับ
แล้วก็ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่ง ทุ่มไทยเจอกับบาเรนที่ บี จี Stadium
ถ่ายทอดสดเริ่มเข้าสัญญาณก่อนเวลาคิกออฟ สิบห้า นาทีครับ